เรื่องราวของหมัดมวยกันบ้างนะครับไปที่เวทีมวยราชดำเนิน
วันนี้เขามีมวยนัดเงินล้านนะครับเป็นการรวบรวมเอายอดมวยแห่งยุค
มาขึ้นชกกันทั่วหน้าเลยทีเดียวถือว่าเป็นศึกนัดเปิดตัว
โปรโมเตอร์ป้ายแดงนะครับนั่นก็คือเชฟชื่อดังเชฟบุญธรรมภาคโพ
ไปติดตามบรรยากาศจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ เอาละครับไปกันที่วิกแอร์ราชดำเนินนัดหมื่นล้านวิกแทบแตกครับ
เดินเลยครับรุ่นน้องต้องลงทุนนะครับเจอแข้งซ้ายไปก่อน
สอดในไล่แขนชิงเสียบก่อนเลยครับเก้าแต้ม
ไม่ดีคิดช้าทำช้าก็ไม่ดีตีซ้ายคืนด้วยซ้าย
ดูจังหวะหักในโอ้โหบิดลูกนี้ครับแม่หน้าขมำไปที่เชือกเลยครับ
เก้าแต้มนักมวยรุ่นพี่เสียเชิงเล็กน้อยครับเดินเข้าหาต่อหนึ่งพิชิต
โดนถีบติดเบรกเอาไว้ก่อน แม่แกมีดิสเบรกครับ
แล้วก็บิดเหลี่ยมนี้โอ้โห เอาละครับวุ่นวายแล้วครับแบบนี้ครับ
เสียเหลี่ยมเสียเชิงนะครับโดนบิดแต่ละดอกสองดอกติดๆนะครับ
เก้าแต้มเดินเข้าไปยกที่ห้าแม่ขาดลอยแล้วครับไล่ทันไม่ทัน
เห็นหมดแล้วเลยครับแบบนี้ครับ หักปากกาเซียนทุกสำนักเลยนะครับ
เพราะว่าก่อนชกนี้เขามองว่ามุมแดงยังไงก็แพ้ยากครับแต่ตอนนี้ลำบากซะแล้วครับ
โอ้ นี่แหละครับหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งไม่มีอะไรแน่นอน
สุดท้ายท้ายสุดหนึ่งพิชิตครับเอาชนะไปแบบสวยสดงดงาม